มีความคืบหน้านะคะจากกรณีที่สามีใช้ขวานจาเมีย
จนเสียชีวิตอยู่ในบ้านพักก่อนหลบหนีไปอย่างไร้ร่องรอย
ท้ายที่สุดแล้วก็หนีเงื้อมือของตำรวจไม่พ้นถูกจับกลุ่มตัวได้แล้วนะคะ
เจ้าตัวก็อ้างบอกว่าถูกเมียถีบตกเตียงก็เลยลงมือฆ่า
ติดตามประเด็นนี้จากรายงานกันค่ะ
นายประยงอินทรถนอมอายุสี่สิบเก้าปีหรือจ้องผู้ต้องหาคดีฆ่าผู้อื่น
โดยเจตนาที่ก่อเหตุใช้ขวานจามหัวเมียจนเสียชีวิต
ถูกตำรวจจับตัวได้ที่บ้านลูกสาวในอำเภอปรานบุรีจังหวัดประจวบคิริคัน
ขณะกำลังอาบน้ำ ก่อนคุมตัวไปสภ.ทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราช
โดยสารภาพก่อเหตุจริงเพราะโมโหที่ถูกถีบจนตกเตียง
หลังก่อเหตุก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปบ้านญาติที่อำเภอนาบอน
รอยต่ออำเภอทุ่งสงศ์ซึ่งอยู่ห่างกันราว ยี่สิบ กิโลเมตร
แต่ญาติเห็นข่าวจึงไม่ยอมให้อาศัยด้วย
จึงขี่รถทัวร์เดินทางไปที่ปรานบุรีเมื่อหนึ่งทุ่มของวันที่สองกันยายน

ยืนยันไม่ขอโทษใครทั้งนั้นและไม่ประสงค์ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
เนื่องจากบ้านที่เกิดเหตุเป็นบ้านของเมีย
และระแวกนั้นเป็นบ้านญาติผู้ตายทั้งนั้น
กลัวว่าจะถูกญาติผู้ตายรุมประชาทัณฑ์ อะไรที่ทำให้พี่ให้ผีแบบตัดสินใจทำลายภรรยา เมียที่ปะเมียที่ปะ
มาตีกับจันกว้านสองที ไม่ฆ่าไม่เล่นอะไรเนี่ยเราไม่รักเมียตอนนั้นใส่ถึงคิดขนาดนั้น หรือว่าโกรธ ก็ที่ผมตัดเสีย
น้องสะพ้ายของผู้เสียชีวิตเปิดใจทั้งน้ำตา

โหดเยี่ยมเกินไปไม่มีใครรับได้

ทำไมถึงขั้นรัดคอแล้วยังใช้ขวานฟันหัวซ้ำอีก
โหดเยี่ยมเกินเพราะว่าสมองไหลเลยน้องกินเลยถึงเลยว่า สมองไหลลิ้นจุกปากอะ

ขณะที่น้องชายผู้ตายเชื่อว่านายจ้องตั้งใจฆ่าพี่สาว

ล็อกประตูลูกบิดจากด้านในคล้ายคนนอนหลับ
ส่อให้เห็นว่าเตรียมการมาก่อน
คดีนี้ตำรวจได้รับแจ้งเมื่อวันที่หนึ่งกันยายน
หลังเห็นสภาพศพของผู้ตายนอนอยู่บนที่นอน
ลูกของผู้ตายที่รู้ว่าผู้เป็นแม่ถูกสามีใหม่ฆ่าเสียชีวิต
เจ้าหน้าที่ใช้เวลาในการแกะรอยตามไม่นาน
ราว สามสี่ วันก็สามารถจับตัวได้แล้ว
โดยจับจากสัญญาณมือถือของคนตายที่นายจ้องขโมยไป
ขณะนี้ตำรวจคุมตัวนายจ้องไว้ที่โรงพักทุ่งสงศ์
เพื่อสอบปากคำอย่างละเอียดอีกครั้ง
จากนั้นจะนำตัวไปฝากคังที่ศาลจังหวัดทุ่งสงศ์ในวันพรุ่งนี้
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน